เหมือนเหตุการณ์เมื่อวานนี้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์

สร้างความตกใจให้คนระแวกนั้นมากเลยนะ
วันนี้เป็นภาพข่าวในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
อยากเลือกตั้งขู่จะฆ่าตัวตาย
ขึ้นไปเลยค่ะบริเวณแท้งน้ำสูงสิบแปดเมตรนะคะ
เอาเชือกไนลอนผูกคอตัวเองแล้วเหมือนจะกระโดดลงมาคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ตะโกนเรียกร้องอยากให้มีการเลือกตั้งอย่างเป็นธรรมนั่นแหละ
นอกจากอยากให้มีการเลือกตั้งแล้ว อยากให้คสชออกไปเนี่ยนะ

เธอก็พยายามที่จะขู่ว่าจะทำร้ายตัวเองนะครับ

นำตัวไปที่สนชนะสงครามไปสงบสติอารมณ์นะ
เป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณห้าสิบปีค่ะ

แล้วก็โยงกับราวเหล็กของทางขึ้นแท้งน้ำเนี่ยคุณผู้ชม

อยู่หน้าอาคารอเนกประสงค์ภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ
โอ้โหเมื่อวานนี้บรรยากาศเนี่ยเกิดเหตุการณ์ช่วงประมาณบ่ายโมงครึ่ง

เป็นลูกโป่งที่มีข้อความเขียนด้วยนะ

ช่วยคุณทาริสคอสชออกไปปล่อยนักโทษทางการเมืองอะไรเนี่ยนะครับ
เธอก็เอาก้อนอิดผูกกับลูกโป่งโยนลงมา

ทีนี้เจ้าหน้าที่นะคะก็ไปเปิดดู
พบว่าข้างในเนี่ยนะคะมันมีสำเนาบัตรประชาชน
ระบุชื่อนางสาววีรยาเกษมฤดีอายุห้าสิบปี

ซึ่งหลายคนที่เคยเห็นเหตุการณ์เนี่ยตกออกตกใจไง
เกิดอะไรขึ้นทำไมเธอต้องห่อเหตุแบบนี้นะคะ
จากนั้นเนี่ยก็มีการแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่
ก็เลยมาทำการช่วยเหลือโดยการกางเบาะลมรองรับแบบนี้

แต่เธอก็เอาน้ำมันพืชราดตรงราวบันได
เหมือนกับไม่ให้เจ้าหน้าที่แบบจับที่จะเดินขึ้นไปได้
ให้มันแบบลื่น ไม่อยากให้ มีใคร ขึ้นมาช่วยเธอ ให้มัน ลื่นๆเออ

ก็หลายคนพยายามช่วยเหลือเธอมีคนไปช่วยเกลี้ยกล่อมด้วย
หนึ่งในนั้นก็คือนางสาวชนทิชาแจ้งเร็ว
หนึ่งในกลุ่มนักศึกษากลุ่มคนอยากเลือกตั้งล่ะค่ะ
ก็ขึ้นไปเจรจาเกลี้ยกล่อมด้วยแต่ก็ไม่เป็นผลนะคะ
ท้ายที่สุดคุยกันอยู่นานกว่าสองชั่วโมงอะค่ะ

คุณก็ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งเกือบสี่โมงเย็น

เจ้าหน้าที่ก็สามารถชาร์จตัวผู้หญิงคนนี้ลงมา
ไปสงบสติอารมณ์ที่สนชนะสงคราม
ใช่ค่ะทีนี้พอหลังจากคุมตัวไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีการประสานญาติให้มารับตัวแล้วก็จากการสอบถาม
ผู้หญิงคนนี้เธอบอกนะไม่ได้คิดอยากจะฆ่าตัวตาย
แต่ว่าจังหวะนั้นมันเป็นความคิดชั่ววูบแล้วก็มีความเครียด
ก็เลยเดินขึ้นไปเพื่อต้องการที่จะเรียกร้องความเป็นธรรม
แล้วผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชมคือไม่ได้มีความผิดปกติทางจิต
ไม่ได้เป็นคนวิกลจริตไม่ใช่บุคลากรของมหาวิทยาลัย
เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถอีกด้วยนะ

เธออาจจะต้องการแสดงออกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ